ไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดลำปางค่ะ
คือเริ่มต้นเรื่องเนี่ยมีผู้ชายคนนึงเขาบุกไปในบ้านของผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ไปตะโกนว่ามีพญานาคเข้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ค่ะบอกว่ามีพญานาคเข้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน
หลังจากนั้นก็ออกจากบ้านผู้ใหญ่บ้านไปแล้วบุกเข้าไปที่วัดนี่นะคะ
เหมือนกับไปกอดกับทางท่านเจ้าอาวาสท่านอายุเก้าสิบกว่า

สุดท้ายตำรวจตามไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
เพราะผู้ชายคนนี้ไปบุกบ้านผู้ใหญ่บ้านมาก่อนไง

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดกุฏิวัดบ้านกิวหลวง

พระท่านก็ล้มค่ะเหมือนกับ

แล้วก็ตกใจแล้วก็กอดพระเอาไว้
พระท่านเลยเหมือนแบบโดนลูกหลงไปด้วยเนอ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสาย

ผู้ชายคนนี้ที่โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ควบคุมตัวชื่อว่านายสามารถ

คือนายสามารถตอนแรกไปกอดไปกราบ

แต่ตำรวจสพแม่ทะมา
พร้อมกับเหล็กง่ามเพื่อมาควบคุมตัว

เอาไว้ได้ ระหว่างควบคุมตัว

ผู้ใหญ่บ้านตั้งสี่ตัว สี่ตัวด้วย
ตำรวจเลยต้องพาไปสงบสติอารมณ์
ที่โรงพักแม่ทะอะค่ะ
ล่าสุดค่ะทีมข่าวไปที่วัดนะคะ

แล้วก็ไปคุยกับพระสมที่ท่านอยู่ในเหตุการณ์

ก่อนเกิดเหตุมาหาเหมือนกับมาขอข้าวกินนะคะ

ดึงตัวพระท่านเอาไว้จนท่านล้ม

เจ็บที่แขนซ้ายเย็บตั้งหกเข็มแน่

หลานไปบ้านผู้ใหญ่บ้านไปคุก

ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ

มีภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดด้วย
บอกว่าเนี่ยตอนเที่ยงยี่สิบสิงหาคม
นายสามารถบุกมาที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน

มาพันเสาไม้สักในบ้าน

แล้วนายสามารถก้มลงไปที่พื้น

คลานตามพื้นแล้วก็ออกไป

แล้วไป

เอ๊ะ เอ๊ะมีการ

หาทำ เอาไปมาแก้วะ สองคน ไปไป
ไอ้เหรอไอ้ก็มาหาทำแล้วนะ
ผมพูดจะตาย ผมก็ขอให้ผมถ้าผมสองคน ใช่ครับ ผมเป็นคนรักผมผมก็ให้สองคนถ้าผมอุ้มหมดให้ตาย ผมยังไงตายใช่ครับผมกลัว ผมกลัวให้ตาย แล้วถ้าผมว่าตายผมเอาเอาผมเอาผมเอากูผมอยู่นี่ไงไอ้ผมบอกว่าหนา ผมไม่น่าได้ทานเลย

ใครทำอะไรเขาครับเขาบอกอย่าทำอย่าทำไม่มีใครทำอะไรเขาเลยนะครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่เห็นคลิปเหตุการณ์นี้
คงจะสงสัยเหมือนกันว่าหลอนอะไรหรือเปล่า นั่นสิครับ
อยู่ดีมาก่อเหตุแบบนี้แล้วลงไปคลานแล้วโวยวายอะไรก็ไม่รู้นะคะ

นายสามารถเนี่ยอีกวันหนึ่งนะช่วงเย็น
ขี่รถจักรยานยนต์เอาขวานมาจามที่เสาไม้สองต้น
ต่อมามาด่าที่หน้าบ้านมาก่อกวนไม่เลิก
แล้วอาการคล้ายคนเมายาเสพติด
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเมาหรือเปล่านะหลอนหรือเปล่าไม่รู้

ก็คือนายสามารถไม่พอใจผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า
เมื่อสิบแปดสิงหาคมคือนายสามารถไปด่าชาวบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเลยไปเตือนเลยไปห้าม
หลังจากนั้นนายสามารถเลยมาก่อกวนที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน

เลยไม่รู้ว่าตกลงเมาหรือตกลงโกรธผู้ใหญ่บ้านหรือยังไง
สุดท้ายก็ต้องแจ้งตำรวจให้ควบคุมตัวในสามารถ

แล้วก็ไปหาสาเหตุอาการคลุ้มคลั่งอาการหลอนของเขานะคะ